มาว่ากันด้วยเรื่องใหม่ค่ะเดือนใหม่เดือนมิถุนายนมีเรื่องใหม่หลายอย่าง
ว่าราชการกรุงเทพหานครคนใหม่นะคะ
คุณชัดชาติสิทธิพันธ์ก็ไปรับหนังสือรับรองจากทางกรกตเรียบร้อย
แล้วก็เอาเลิกเอาชัยเข้าทำงานนะคะ
ท่านผู้ว่าชัดชาติบอกว่าไม่ต้องเรียกท่านไม่ต้องเรียกท่านผู้ว่า
ให้เรียกอาจารย์ชัดชาติเหมือนเดิมบอกกับนักข่าวแบบนี้
ใช่ค่ะก่อนจะไปดูบรรยากาศคุณผู้ชมเชื่อไหม
ตัวเลขที่เกี่ยวกับอาจารย์ชัดชาติ

เลขรถ เลขลำดับการเป็นผู้ว่ามันมาออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล

ตอนหาเสียงก็นั่งรถคันนี้ตลอดค่ะ
เห็นไหมคะสองเลขตัวท้ายอะ
มันเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งนี่คุณเขียนมาสอน

ก็แค่เล่าให้ฟังว่ามันก็ตรงเหมือนกัน
ก็จะนั่งบ่อยค่ะเวลาไปหาเสียงไปอะไรก็นั่งคันนี้
ทีนี้ค่ะที่สารวการกรุงเทพหานคร
ป้ายธรรมเนียบผู้ว่าขึ้นชื่อท่านผู้ว่าชัชชาติลำดับที่ ยี่สิบ

แล้วยี่สิบมันตรงกับอะไรคะพี่อุ๋ย

ก็เผื่อคนเห็นเลขแล้วก็ไปสลับซื้อไง
ถ้าซื้อสลากินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัวถ้าซื้อศูนย์สองเนี่ยได้ ใช่

หลายคนสงสัยว่าอ้าวก็เห็นเราพูดพูดกันว่า
คุณชัดชาติเป็นผู้ว่ากอทมคนที่สิบเจ็ดไม่ใช่เหรอ

ทำไมขึ้นที่บอร์ดแบบเป็นลำดับที่ยี่สิบ

ก็คือก่อนหน้าที่คุณชัชชาติจะเป็นผู้ว่ากอทมเนี่ย
มีคนที่เป็นผู้ว่าสองสมัยถึงสามคน
พลตรีจำลองศรีเมืองคุณอภิรักษ์โกสโยธิน

ทำให้คุณชัดชาติเป็นผู้ว่ากอทมคนที่สิบ
แต่ลำดับที่ยี่สิบค่ะ

เลขสิบเจ็ดก็ออกรางวัลนะพี่อุ๋ย
ใช่คือหมายเลขตอนลงสมัครรับเลือกตั้งคือแปดใช่ไหมคะ

เลขหน้าสามตัวออกอะไรคะ
โอ้อันนี้เป๊ะเลย

ก็เอาไม่เป็นไรเป็นความสุขเล็กน้อย

เท่าไหร่ ผมบอก ผมเก้าเจ็ดเนี่ย เอาเหรอ จริงเหรอแล้วหนึ่งเจ็ดคืออะไร เก้าหกไง สี่ศูนย์เก้าหก แปดหนึ่งเจ็ดค่ะเลขท้ายสามตัว สามตัวหน้า อาจารย์ก็ ผู้ว่าคนที่สิบเจ็ดไง โอเค
เบอร์แปดด้วยเหรอแปดหนึ่งเจ็ดเฮ้ย ใช่แต่เป็นเลขหน้าสามตัว โอเค อย่าไปอย่าไปหมกมุ่น

นะคะแล้วก็คุณแม่โทรหาตั้งแต่ตีสี่อวยพ
ให้กำลังใจให้ทำงานให้ดีเพื่อประชาชน
และคนกรุงเทพส่วนลูกชายค่ะยังไม่ได้โทรหากันนะคะท่านผู้ว่าชัดชาติก็
ขอบคุณนักร้องอย่างคุณศรีสุวรรณจัญญา

คุณชัชชาถือเลิกดี สิบสามนาฬิกาสิบเก้านาที
ก้าวเท้าขวาเข้าสาลาว่าการกอทมเสาชิงช้า

ใช่ค่ะนักข่าวละเอียดมากค่ะพี่อุ๋ยวันนี้แชร์กันในโลกโซเชียล

แล้วก็คนก็ต้อนรับกันเยอะเลยนะคะครับ

คุณชัชชาติก็ร่วมพิธีส่งมอบงานในตำแหน่งผู้ว่ากทมกับทางนายขจิตชัชวานิชปลัดกทม
ก็มีผู้บริหารหัวหน้าส่วนงานและผู้อำนวยการเขตทั้งห้าสิบเขตเข้าร่วมพิธีนะคะ ครับ
เปิดตัวทีมผู้บริหารกอทมค่ะ

รองศาสตราจารย์ดรวิศนุทรัพย์สมพล

ศาสตราจารย์ดรทวิดากมลเวทนายสานนท์หวังสร้างบุญ นายพิมุกสิมโรธเป็นเลขานุการผู้ว่ากทมค่ะทีมที่ปรึกษามีเก้าคนนะคะ

นายต่อศักดิ์ชดมงคลดรเกษราธัญลักษณ์ภาค
พลเอกนิพัฒน์ทองเล็กเห็นเขาว่ากันว่าหลากหลายอาชีพ
ความเชี่ยวชาญในแต่ละด้านอดีตทหารอาจารย์อะไรแบบนี้หลายอย่างมาก
หรือแต่แม้แต่อดีตสกก็มาเป็นที่ปรึกษาดรวิลาวันธรรมชาตินี่
ทีนี้ค่ะก็ผู้ว่าชัดชาติบอกว่าขอให้ทุกคนตั้งใจทำงานนะคะ
แล้วก็นโยบายเร่งด่วนสี่เรื่อง
แก้ปัญหาน้ำท่วมความปลอดภัยบนท้องถนนทางม้าลายเนี่ยค่ะ
เรื่องหาบเร่แผงลอยและสัมปทานรถไฟฟ้าสายสีเขียว
พรุ่งนี้เดี๋ยวเรียกบริษัทกรุงเทพธนาคมมาคุยเลยนะคะ ครับ
ส่วนงบของกรทมที่เหลือเก้าสิบกว่าล้านเนี่ยท่านผู้ว่าบอกไม่กังวลค่ะ
คือดูแก้ปัญหาประชาชนใน อาจารย์พูดถึงข้าราชการ
กทมหน่อยค่ะวันนี้ทุกคนรอฟังอยู่ อ๋อ ก็ต้องเรียนว่า
เป็นเพื่อนร่วมงานครับแล้วก็เราหวังว่าจะเดินไปด้วยกันนะครับ
ก็คงต้องดูแลเขาแล้วก็ต้องให้เกียรติข้าราชการครับ
เพราะว่าผมทำงานสำเร็จหรือไม่สำเร็จก็ขึ้นกับพี่น้องชาวกทมนี่แหละครับ เพราะว่าเราทำ
นักข่าวก็ถามด้วยค่ะแล้วจะเข้าพบนายกรัฐมนตรีเมื่อไหร่
เมื่อวานพลเอกประยุทธ์บอกว่าเดี๋ยวเขาก็ต้องมาคุยกันใช่ไหม
ท่านผู้ว่าชัดชาติบอกว่าเดี๋ยวก่อนยังไม่ใช่ตอนนี้
ก็ถ้าต้องคุยจริงก็ต้องตามลำดับขั้นค่ะพี่อุ๋ย
ก็ต้องเข้าพบพลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก่อน

แล้วก็ถ่ายรูปเซลฟี่กับนักข่าวอย่างเป็นกันเองแบบนี้นะคะ

ก็เป็นเพื่อนร่วมงานค่ะไม่ได้เป็นเจ้านาย
ท่านผู้ว่าชัดชาติบอกแบบนี้นะคะ

ค่ะครับแล้วก็เหมือนกับว่าคนก็ไม่พอใจที่

ออกจากตำแหน่งเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนุนไทย

คุณศรีสุวรรณไม่หวั่นไหวอะไรเลยคุณผู้ชม
โพสต์เฟซบุ๊คล่าสุดคุณผู้ชมลองดูนิดนึง
โพสต์ว่าขอบคุณทุกคำตำหนิคำด่า
ผมจะนำทุกถ้อยคำของพี่ไปตรวจสอบ
จับผิดผู้ว่ากอทมคนใหม่ให้หนักข้อ
และเข้มข้นยิ่งยิ่งขึ้นครับ

ไม่แผ่วพี่อุ๋ยจะตรวจสอบให้เข้มขึ้นกว่าเดิม

จะเดินหน้าตรวจสอบนโยบายของท่านผู้ว่าชัช
ที่หาเสียงเอาไว้ว่าทำได้ไหมนะคะ
แล้วก็ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวของเราด้วยว่าไม่กังวลเลย
บอกว่าล่ารายชื่อไปก็ถอดถอนอะไรเขาไม่ได้หรอกอะไรมากเลยนะครับ เพราะว่ากรอบ กรณีที่ เอฟ ซี ของคุณ ชัชชาตินะครับ หรือผู้ที่ลงคะแนนเสียงให้ล้านกว่าคนเนี่ยนะครับ ก็พยายามมากดดันกกตให้รีบรับรองผลการเลือกตั้ง
ระยะเวลาการเลือกตั้งไปไม่ถึงสิบวันนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับการเลือกตั้งผู้ว่ากทมที่ผ่านมาเนี่ยอย่าง สมัยคุณสุขุมพันธ์เนี่ยนะครับ
กว่ากกตจะรับรองผลเนี่ยก็ตั้ง ยี่สิบสี่ วันนะครับ
เหมือนกรณีของคุณชัชชาติเลยนะ
ผมก็พยายาม โพสต์ข้อความเตือนสติไปนะครับว่า
อย่าอะไรมากมายนักนะครับ
อย่าทำเป็นไส้เดือนกิ้งกืออะไรมากเลยนะครับ
ล่ารายชื่อมาเป็นล้านก็ก็ไม่ทำให้ผมสะทกสะท้านอะไรหรอกครับ
ยิ่งทำให้ผมมุ่งมั่นในการที่จะต้องตรวจสอบ
ผู้ว่ากอทมให้เข้มข้นมากยิ่งขึ้นด้วยซ้ำไป
เพราะว่านโยบายที่ท่านนำเสนอมาสองร้อยกว่านโยบายเนี่ย
มันอาจจะ ทำได้หรือทำไม่ได้
แล้วก็มีปัญหาของกรทมตามมาอีกเยอะแยะมากมายที่จะต้องเราจะต้องตรวจสอบนะครับ
เรื่องของโรงไฟฟ้าขยะที่หนองแขมอ่อนนุช เดี๋ยวไปดูนิดนึงนะคะในเว็บไซต์
change dot org เนี่ยค่ะมีคนไปลงชื่อเพื่อถอดถอนคุณศรีสุวรรณกี่คนแล้วนะคะ ล่าสุดตอนทุ่มหนึ่งนะคะ หนึ่ง แสนห้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ คนค่ะเขาบอกอยากจะ ให้ถึงแบบสักสองแสน อืม ใช่ ค่ะ อื ครับ อืม อืม อ่า แต่อาจารย์ชัชชาติบอกจะไม่ฟ้องอะไรกลับหรอกใช่ ไหม ก็ถือว่าเป็นการตรวจสอบกันไป